ร้องได้ให้ล้าน

แต้วผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณี
กลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ นี่ก็เป็นเพลงแรกของน้องดีริก นะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับจบลงครับ
ไปแล้ว ถามนิดนึงสิครับมันมีท่อนหนึ่งที่น้องรู้สึกเหมือนจะไม่มั่นใจหรือว่ายังไงทำไมเสียง
แผ่วลงแล้วแบบเหมือนเราเฮ้ยใช่หรือเปล่า เสียงไม่ถึง สูง คีย์สูงค่ะ เสียงไม่ถึงเฉยๆใช่ไหมลูก พี่เป๊กก็ลืมถามดิริกไปว่า

ใช่เพราะว่าเสียงเริ่มแตกแล้วค่ะ

ดิริกเปล่งเสียงด้วยความไม่มั่นใจหรือเปล่า

เขามีพรสวรรค์ทางนี้นะคุณยายนะ
ตอนพูดเนี่ยเขาก็เหมือนจะพูดไม่ชัดเบานะคุณแม่
แต่พอร้องเพลงแล้วนะเสียงเขาชัดเจน
ลูกคอเรียกได้ว่าโอ้โห

ดูสิว่าความเก่งในวันนี้กับด้านนี้

น้องดีริกร้องจบลงไปแล้วนะครับ
แล้วน้องดีริกร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

น้องดีริกร้อง
เพลง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เรียบร้อยค่ะ

เราก็จะเห็นภาพแห่งความชื่นใจ
ความสำเร็จนะครับ
กระโดดกอดกันทุกครอบครัวกันไป

เปล่าค่ะดีใจน้องทำได้ไม่รู้จะทำอะไรปลื้มใจค่ะ
ใจนะคะน้าปลื้มใจค่ะเพราะว่าถ้าร้องได้ในเพลงแรก
เกมลันแล้วค่ะแล้วตอนนี้สะสมแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท
จากเพลง อมตะนิรันดร์การจริงนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายยุคหลายสมัยก็ยังมีความไพเราะอยู่
แต๋วจ๋าจากคุณสาริกากิ่งทองนะครับเป็นเพลงแรกผ่านไปแล้วตอนนี้แน่นอน
ไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้วถ้าผ่านเพลงที่หนึ่งนะครับมีเงินเก็บสะสมแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ตั้งเป้าไว้หกหมื่นค่ะหกหมื่นคือสี่เพลงตอนนี้ เรียบร้อยไปหนึ่งเหลือสามเพลง
คืนนึงไปเปิดหมวกร้องกี่เพลงคุณยายอัน

แต่มันเป็นการฟังเพลงที่คนละบรรยากาศกับการเปิดหมวกเลยไหมฮะ

อันนี้พอดนตรีเริ่มพอร้องแล้วจริง

ความหวังของครอบครัวค่ะ ใช่ค่ะ เป็นความหวังของ ครอบครัวแล้วก็ทำได้จริงๆนะ คะเห็นบอกว่าพี่น้องคู่นี้รักกันมากเลยเหรอคะคุณแม่กิ๊ก เขา เขารักกันขนาดไหน ครับ ค่ะ รัก กันมาก ห่างกันไม่ ได้เลย

ก็จะเอารูปพี่มากอดมาหอม
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ถามมะม้าเมื่อไหร่พี่ดีลิกจะกลับมา
คุณแม่มีวิธีสอนลูกยังไงลูกถึงได้รักกันคะคุณแม่
ก็บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันมีพี่น้องอยู่สองคน

ถ้าวันไหนไม่มีหมาม้าหรือไม่มีแม่ไม่มียาย

เวลา ให้กำลังใจกันเห็นบอกว่า ทั้งคู่เนี่ย

เวลามีปัญหาจากที่โรงเรียนหรือกับเพื่อนก็ตาม
แล้วเขาเคยมาปรึกษาคุณแม่ไหมคะ
อย่างเดนนิสเนี่ยเวลาเขามีปัญหากับเพื่อนเข้ามาปรึกษาไหม?

แล้วอย่างดีริกล่ะคะเวลาเขามีปัญหาเขามาปรึกษาคุณแม่ไหม
เหมือนกันเขาไม่อยากให้แม่คิดมาก
เขาไม่เคยเอาเรื่องเล็กน้อยมาให้แม่คิดมาก
เขาเหมือนเป็นคนโตกันมากเลยถ้ากับแม่นะคะ
แต่กับเขาสองคนก็จะเหมือนง้องแง้งตามภาษา

รายได้เป็นไงคะคุณแม่รายได้มาจากทางไหนบ้าง
มาจากแม่ซักผ้า แล้วก็น้องเปิดหมวก
คุณยายทำอะไรได้ไหมคะตอนนี้
ยายก็จะเป็นคนพาน้องไปเปิด

แสดงว่าคุณยายก็คือไม่มีรายได้หนึ่งคน
รายได้จากคุณแม่หนึ่งคนแล้วก็รายได้จากน้อง
รายได้จากคุณแม่เดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คุณแม่
มันบอกราคาไม่ได้มันไม่
มันไม่แน่นอนอย่างที่แบบน้อยสุดได้เท่าไหร่คะใช่ค่ะ

ช่วงนี้ตู้หยอดผ้าเขาเยอะมากในหมู่บ้านเอื้อทร
มันเป็นหยอดเหรียญนะ เนาะ อบแห้ง เลย ใช่ หยอดเหรียญเยอะมาก
เขาสะดวกสบายและประหยัดด้วยค่ะ

ตรงนี้งั้นปัจจุบันนี่คือรายได้หลัก
ค่ะวันเปิดหมวก ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ณตอนนี้เลยก็คือคนนี้แหละ

ห่วงเรื่องการศึกษาเขาค่ะ
เพราะยายไม่มีอะไรจะส่งเขา
ถ้าเกิดเขาโตไปเขาสองคนพี่น้องอะค่ะ
แล้วใครจะส่งเสียให้เขาเรียน
เดี๋ยวโตขึ้นกว่านี้ก็จะต้องใช้เงินมากกว่านี้
ตอนนี้ยังอยู่ในมัธยม
ก็คุณแม่ก็เดี๋ยวนี้เขามีตู้หยอด
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำราคาให้ถูกกับเขา

นะโอ้โหเหนื่อย

สิ่งที่ขาดเลยนะตอนนี้คือขาดเสาหลัก

แล้วนี่ก็ยังโตไม่ทันที่จะเป็นเสาหลัก
ทำงานได้แต่ก็ต้องเรียนด้วย
เงินจะส่งหลานเรียนก็ไม่มีในสิ่งที่กลัว

ให้อีกสามท้องรวมถึงเขาด้วยสี่คน
กินกันสองวันเสาร์อาทิตย์

เวทีนี้แหละที่พอจะเป็นทางรัฐ

ก็สมัครเข้ามาก็ถูกต้องแล้ว

ค่ะนะฮะก็คงได้ไม่ไม่ตลอดไปสักระยะ

มาถึงเพลงที่สองกันเลยครับ
วันนี้เพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท

ทั้งสามแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้เลย
อินโทรเพลงที่สองมูลค่า

เป็นไงครับน้องเป็นปัญหาไหม

เพลงที่แล้วกับเพลงนี้เพลงไหนยากกว่ากันครับ

พอกันนะครับเพลงนี้ก็น่าจะร้องได้
ก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้มีเงินสะสมแล้วนะครับ
หยุดก็ได้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าร้องผิดเมื่อไหร่

ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่น

ตัวช่วยยังมีอยู่ตัดสินใจให้ดีนะครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ

ดิริกครับเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
มาต่อกันเลยนะครับที่ตัวช่วยนะครับ
มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ข้อแม้มีข้อเดียวคือห้ามร้องผิดโดยเด็ดขาด นะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณ ใช่ นะครับ

สายตาถามคุณยายว่าใช้หรือไม่ใช้ก่อนจะเริ่มเกมอยากบอกอะไรคุณยายบ้าง ก็อยากบอกว่าก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อครอบครัวของเราครับ
เพื่อครอบครัวของเรา
เป็นคำที่ฟังแล้วดูอบอุ่นดีจังเลยนะครับ

นี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สองเพลงมาครับ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มาลองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก
ใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าทั้ง
ทั้งไม่เจตนา
แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด
ขอใจเรายิ้มให้กัน

เห็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจเติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น
สร้างฝันให้สมดังไฟ

จนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลามาเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจคน

ร้องได้ให้ล้าน